เนี่ยนะครับขวัญใจผมเลยเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่จะ
สนใจ ชาวบ้านชาวเมืองบ้างไห่ มกดแต่เงินอะไร เอ อ วันวันนั้นเสียค่าบัตรเราเราซื้อ
ยังอีกยังอีกยังคำนวณอีก เดี๋ยวเราแบบ หุ่นบึกบึกมาใช่ปะ สามร้อยห้าสิบ ขวัญใจพี่
เลยเป็นแบบประเภท การแข่ง เป็นไอดอลอย่างงี้
เพาะกายฟิตเนส ไหนเธอเธอขอขอโชว์โชว์ของพี่เดียวก่อนสิ ดูแค่นิ้วก่อนกล้ามนิ้ว
นี่เชิญมาเลยดีกว่าพี่อยากคุยอยากถามแล้ว เขาคือ

เอ้ ย เชิญครับผม
แดน ว้า

เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
โครงสร้างด้านในอะค่ะ

เอาไปขายถั่วเอาไปขายถั่ว

โชว์คู่กันไหม อะไรของ

ไม่เก่งดิ โอ้ โห ใครอย่า เก่ง พี่ไม่เก่งเอา แบบ
เก่งไทยเก่งก็มี กีฬานี้ถอดเสื้อมันต้องเก่ง

ดือจุนสะดือจุนแล้วเราอะ
อยากรู้เหลือเกินเจ็ดสมัยยังไง นั่ง สินั่งสิพี่เชิญครับเดี๋ยว มาคุยกัน

เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบว่าชัดเจนที่เมื่อกี้พี่หอยนี่ต้อนรับแขกรับเชิญเราเลยอะ ค่ะ

สวัสดีครับ

เรื่องฟิตเนสเรื่องออกกำลังกายเรื่องแบบ
จริงแล้วผมถามอย่างหนึ่งก่อนยังไม่ต้องเข้าคำถาม

คนเล่นกีฬาพวกนี้นะฮะ

ตัวแค่นี้เหรอสูงเท่าไหร่

เท่าไหร่สูงเท่าไหร่ ร้อยหกสิบสองห่างกันครึ่งหนึ่ง นิดเดียวนิดเดียว

อันนี้พี่อ๋อยต้องอยากรู้ต้องฟังข้อมูลนี้ก่อน

ตอนแข่งหกสิบ หกสิบห้าครับ
หกสิบห้า ลบหนึ่งร้อยพอดีเกณฑ์มาตรฐาน ใช่ใช่

นะเดี๋ยว ลองฟัง คุณล่ะคะคุณล่ะคะ
ผอมผอมสุดในชีวิตเนี่ยเท่าไหร่ หกสิบแปด

สูงเท่าไหร่คุณอะ

ก็วันนี้มีรางวัลของปีนี้นะครับ

เลิกซะนะกาวอะไม่ต้องดมแล้วนะ

นี่คือ จาก มีเหรียญด้วย
นี่คืออันดับหนึ่งของรุ่นนี้ถูกไหมฮะ

คือคุณไม่แบ่งรางวัลให้คนอื่นเลย
คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้คุณเป็นแชมป์

เพราะมันต้องมีแบบคลื่นลูกใหม่อะไรขึ้นมาคนที่แบบหรือแบบพยายามที่แบบเฮ้ยเราจะต้องล้มแชมป์ให้ได้ ผมจะแบบว่าเราการที่
ทำเต็มที่ครับ นั่นไง นั่นไง สุด สุดท้ายจริงๆแล้วมันเหมือนแข่งกับตัวเองปะ ถูกต้องครับ

แค่อยากจะเป็นแชมป์โลก
ความปักธงไว้เลยว่า ใช่ครับ
จะเป็นแชมป์โลกเลยเหรอ ใช่คือเป้าหมายผมก็คือผมเคยเป็นแชมป์เอเชียแล้วใช่ไหมครับ

นึกว่ามีปืนคนเดียวใช่ไหมเรา Oh yeah!

เป้าหมายคือตอนนี้ที่เป็นเจ็ดสมัยเนี่ย
ผมถือว่ามันก็คือกำไรชีวิต

แล้วมันเป็นเจ็ดสมัยที่มันติดต่อกัน ครับ
หลังจากนี้ก็คือผมตั้งไว้ว่า
ผมอยากจะทำให้ได้สิบสมัยครับ
แต่ได้หรือไม่ได้ยังไงผมไม่กดดันตัวเอง
เอา สัก เอาสัก step สอง step.

ทำ skill ที่ผมฝึกง่ายๆ ทำด้ว ย

เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ให้เลิกกาวเลิกกาวไอ้นี่ก็ดมจังเลยพวกกูเนี่ย

ผมอยากจะให้สอนพี่หอย ครับ

ดูถูกสายตาคุณดูถูกผมมากนะ

แต่สายตาคุณดูดูถูกนะ

แชมป์เจ็ดสมัยที่มันเกิดขึ้นก็เกิดจากการที่คนดูถูกผมนี่แหละ

ผมเคยอ้วนมีคนดูถูกผมว่าผมทำไม่ได้
ผมก็เคยทำได้ไปแล้วเดี๋ยวผมชิงแชมป์กับคุณเดี๋ยวก่อน

ทุเรียนฉีกทุเรียน ฉีกฉีกทุเรียนหนึ่งสองสาม เค
วินเควิน คุณเคย คุกเข่า

จะสนุกสนานกันมากไปไหมเนี่ย
เห็นแล้วก็สงสารพี่หอยจริงๆ

เราได้โค้ชคู่ใจของคุณเควินมาเสริมทัพ
รับรองว่าจะต้องสนุกสนานเฮฮาเข้มข้นกว่านี้แน่นอน
อดใจรอกันสักครู่เดียว